วันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ในคลิปนะครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เพราะว่าตำรวจเขาสามารถตามตัวผู้ชายที่ก่อเหตุทำร้ายผู้หญิง
นี่ครับท่านผู้ชมครับ เขาบอกว่าเป็นสามีภรรยา
ค่ะคนก็พยายามจะเข้าไปช่วยเข้าไปห้าม
ก็พยายามจะบอกว่าเรื่องผัวเมียอย่ามายุ่งอะไรแบบนี้
แล้วกลางวันแสก ไม่กลัวใครเลย ค่ะ

ต่อยเอาน่ะ มันไม่ใช่ผู้ชายแล้วอย่างนี้ผมบอกว่าค่อยๆคุยถ้าไม่อยากอยู่ก็เลิกกัน
ชาวบ้านก็ถ่ายไว้ได้แต่เป็นช่วงท้ายท้ายแล้ว ค่ะ
ก่อนหน้านี้ทำร้ายผู้หญิงแบบโอ้โหนะฮะ

ทำไมต้องทำร้ายกันขนาดนี้

ต่อยเอาต่อยเอาไปทำร้ายเขาทำไมเนี่ยฮะ

แถวแถววัดดอนดำรงธรรมตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
มีคนที่ถ่ายภาพเอาไว้ได้นะครับ

เขาก็โพสต์กันไว้ในสังคมออนไลน์นะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งตอนแรกก็พยายามจะฉุดผู้หญิง
ที่คาดว่าจะเป็นแฟนสาวขึ้นจักรยานยนต์ให้ไปด้วยกัน

ฝ่ายชายก็เลยชกต่อยทำร้ายร่างกายต่อหน้าชาวบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมา
เกรงกลัวใครเลยนะครับ
แล้วที่สุดแล้วก็พาไปด้วยกันจนได้
คนเขาก็เป็นห่วงว่าอ้าวแล้วผู้หญิงคนนี้จะเป็นยังไงกันเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดเนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ

มีพ่อค้าขายผลไม้บอกว่าเห็นผู้ชายคนที่ก่อเหตุทำร้ายผู้หญิงขี่รถจักรยานยนต์มาก่อน
ที่หญิงสาวจะนั่งจักรยานยนต์รับจ้างมาถึงตรงจุดแถวนี้นะครับ
ที่แถวหน้าร้านสะดวกซื้อ
ริมถนนดอนหัวล่อสัตตพงศ์หมู่สี่ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
พอผู้หญิงมาถึงก็มีการพูดคุยกัน
ไม่ถึงสองนาทีผู้ชายก็ลงมือทำร้ายชกต่อยเลย

คนแถวนั้นก็ร้องห้ามแต่ผู้ชายคนนี้ไม่สน
แล้วก็พูดสวนกลับมาว่าเรื่องของผัวเมียอย่ามายุ่ง
คนแถวนั้นเขาก็ได้แต่ยืนดูนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ก็พยายามที่จะพาผู้หญิงขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ให้ได้
ชกต่อยไปด้วยจนชาวบ้านทนไม่ได้ฮะ
แม้จะไม่กล้าเข้าไปช่วยแต่ก็ตะโกนกัน

แต่ก็อุ้มผู้หญิงไปนะอุ้มออกจากจุดเกิดเหตุไปนะครับ
แล้วก็พาไปเลยก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนยังไงนะครับ
แต่ก็มีข่าวว่าผู้หญิงเนี่ยไปแจ้งความเอาไว้
ก็เราก็เลยสอบถามไปยังตำรวจนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเก้ามิถุนายน

ตำรวจได้ติดตามจับกลุ่มตัวชาย

ชายในคลิปคือนายประสานเหล่าสิง
หรือว่าในเต้ที่ทำร้ายผู้หญิงนะครับผู้หญิงเนี่ยชื่อว่าชื่อแตมนะฮะ
นายประสานอ้างว่า นางสาวแตมเนี่ยเป็นภรรยาเขาอยู่กินกันมานาน
พอสมควรสักประมาณปีหนึ่งนะครับแต่ฝ่ายหญิงล่าสุดหนีออกจาก
บ้านมาเก็บเสื้อผ้าออกมาด้วยประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนายประสานก็
พยายามติดตามหาจนมาเจอในจุดเกิดเหตุเมื่อวานนี้นายประสาน
บอกว่าเข้าไปง้อขอคืนดีแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมประกอบกับตัวเอง
เนี่ยดื่มเหล้ามา ก็เลยโมโหขาดสติชกต่อยทำร้ายตามที่เห็นใน
คลิปส่วนหญิงสาวนะครับก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะครับ
ก็ไม่ถึงขั้นสาหัสแต่ก็บาดเจ็บตอนนี้ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหา
นายประสานคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะฮะแล้วก็เปรียบเทียบปรับไปแล้ว
ส่วนตัวหญิงสาวเนี่ยที่เขาแจ้งความเสร็จแล้วตำรวจก็เปรียบเทียบปรับ
คนที่ทำร้ายเขาเสร็จแล้วเนี่ยบอกว่าตอนนี้ก็หายไปเลย
เข้าใจว่าคงไม่อยากจะเจอนายประสานอีก
ก็คือไม่บอกไม่ขอบอกเลยว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงคือหายไปเลย